ไปดูเรื่องของอุบัติเหตุเตือนใจเตือนภัยกันหน่อยนะคะ
สองจุดหลักที่จะพาไปดูก็คือที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
กับที่กาลสินกล้องวงจรปิดและกล้องหน้ารถสามารถบันทึกภาพเหตุการณ์ไว้ได้
พาไปดูจุดแรกที่กาลสินก่อนนี่ไงกล้องวงจรปิดนะ

คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นไวมากคุณดูอีกครั้งหนึ่งนะ

ชนเข้ากลางลำรถเก๋งเลยค่ะคุณคะ
นี่ไม่แน่ใจว่าเป็นแยกวัดใจที่ไม่มีไฟแดงหรือเปล่านะ
ถึงชนกันกลางแยกแบบนี้ค่ะ
คุณเห็นนะคะรถมอเตอร์ไซค์มาอย่างเร็วส่วนรถเก๋งก็จะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณแยกหมู่บ้านกิ่งดาวถนนหน้าเรือนจำ

เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงเย็นค่ะ
คุณเห็นนะคะว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยพุ่งออกมาจากแยกเรือนจำแล้วชนเข้า
ด้านข้างรถเก๋งเต็มลำเลยนะคะ
ก็เลยทำให้คนขี่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
เด็นไปชนเข้ากับเสาไฟฟ้าจนได้รับบาดเจ็บ
คนบาดเจ็บก็คือเฮ้ย ผิดหรือเปล่าสคริปต์
คนบาดเจ็บก็คือเด็กชายรัฐภูมิเวียงกำมล
เป็นเด็กชายแสดงว่าอายุยังไม่เกินสิบห้าปี

เจ้าหน้าที่ก็เลยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ

มีการลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็เชิญตัวคนขับรถเก่งก็คือนางสาว
ศสิวิมลทุมวันมาสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพัก
แล้วจะนัดคนขี่มอเตอร์ไซค์เจรจา
เรื่องของการชดใช้ค่าเสียหายและแจ้งความดำเนินคดี
ตามกฎหมายต่อไปหนึ่งจุดผ่านไป

ลงใต้ไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ

เขานำกล้องหน้ารถยนต์มามอบให้กับตำรวจไว้เป็นหลักฐาน

กล้องหน้ารถยนต์เนี่ยสามารถบันทึกภาพอุบัติเหตุวงกลมสีแดงค่ะ

ลักษณะเหตุการณ์คล้ายกับที่กาลสินเลยนะคะ

จุดเกิดเหตุก็คือบนถนนนครศรี
ปากพนังใกล้สามแยกเทิดพระเกียรติ
พื้นที่หมู่ห้าตำบลปากนครอำเภอเมืองนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าของวันที่ สิบห้า มกราคมที่ผ่านมา

เหตุการณ์ก่อนหน้านี้ที่ฉันเล่าไปมีคนเจ็บ

มีคนตายสองคนคนแรกเนี่ย
เป็นน้องกำลังวัยน่ารักอายุหนึ่งขวบเจ็ดเดือน
ชื่อว่าเด็กชายกล้องพบตวนกูพงศ์
ส่วนแม่ของน้องก็เสียชีวิตด้วยเช่นเดียวกัน

ชื่อว่านางสาววริสราศรีสว่างอายุสามสิบสองปี
เป็นเจ้าหน้าที่ธุรการของโรงเรียนที่อำเภอปากพนัง
สุดท้ายมอบตัวกับตำรวจแล้วนะคะ
ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาคือ ขับรถโดยประมาท

เป็นจุดเริ่มต้นเลยนะของอุบัติเหตุต่างนะคะ